ปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านมันเป็นเป็นปัญหาคลาสสิก
แล้วยิ่งมีเรื่องที่จอดรถเข้าไปด้วยมันเป็นคลาสสิกเลยคราวนี้
ศึกระหว่างสองบ้านนี้บ้านอยู่ตรงข้ามกันครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าบ้านหลังนี้ เอารถเนี่ยไปจอดฝั่งบ้านของฝั่งตรงข้าม
จอดหน้าบ้านเขาเขาบอกเข้าออกลำบาก
เคยเตือนแล้วใช่ไหมเคยเตือนแล้วใช่ไหมโอ้โหแต่เขาทำขนาดนี้

ผมบอกมาแล้ว ไม่ต้องมาจอดรถหน้าบ้านผมได้ไหม ผม มันต้องมีสวิง
แล้ววันนี้กูขับชนแล้วทำไมกูผิดมากเหรอ เออ กูผิดมากเหรอ กูบอกมันกูบอกไปมันจอดตรงนี้ไอ้มันจอดได้อ่าน ฮะ ยาวไหม
น่าจะยาวไหมเรื่องนี้ ยาวแน่ๆชนเลย ผิดค่ะไปชนรถเขาก็ผิดอยู่แล้ว ผิดไหมล่ะแบบนี้ผิดไหมล่ะ
มาดูความเสียหายของรถกระบะสีแดงกันบ้าง
คุณผู้ชมที่ถูกรถของเพื่อนบ้านพุ่งชนสี่ครั้ง
คือตอนที่ถ่ายเขาไว้เนี่ยถ่ายทันมันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ

เพื่อนบ้านที่ก่อเหตุยังออกมาด่าซ้ำอีก

โดยพูดทำนองว่าเตือนมาแล้วหลายครั้งไม่ให้มาจอด
ก็ยังมาจอดขวางหน้าบ้านเขาอีกเลยต้องโดนแบบนั้นนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับคุณผู้ชมครับ
สุดท้ายผู้เสียหายเจ้าของรถกระบะสีแดง
ไปแจ้งตำรวจให้นำตัวเจ้าของบ้านที่จงใจขับรถชนรถของเขาเนี่ย
ดำเนินคดีฐานทำให้เสียทรัพย์ซึ่งมันจะเป็นคดีขับรถชน
ที่ไม่ใช่คดีจราจรไม่ใช่คดีจราจรทั่วไป
เพื่อนบ้านเจ้าของรถสีแดงนี้นะครับเรียกค่าเสียหาย
เป็นเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับคุณผู้ชมฮะ

พอตกลงกันไม่ได้ก็ยาวสิครับ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนนะครับ

ผิดอะไรผิดตรงนั้นแหละค่ะ